หรือว่าสายการบินต้นทุนต่ำในประเทศไทย
ค่อนข้างจะคึกคักแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ
ล่าสุดนะครับเขาเป็นการเติบโตรองรับการเปิดการบินเสรีอาเซียน
และก็ตอนนี้ทางด้านของสายการบินไทย
รองรับทั้งเรื่องของนักท่องเที่ยวทั้งเรื่องของนักลงทุน
ติดตามได้จากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
ที่นำมาเปิดเส้นทางปฐมเริก
ดอนเมืองย่างกุ้ง ประเทศพม่าอย่างเป็นทางการค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งเส้นทางบินในต่างประเทศ
นอกเหนือจากเมืองจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย สิงคโปร์ และจีน
เนื่องจากพม่าเป็นหนึ่งในครอบครัวประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ซึ่งมีแนวโน้มที่ดีว่าจะมีการเดินทางของนักท่องเที่ยว
และนักลงทุนระหว่างไทยและพม่าเพิ่มมากขึ้น
โดยคนพม่าที่เข้ามาไทยเฉลี่ยต่อเดือนมากถึง สามหมื่น คน
และนักท่องเที่ยวไทยส่วนใหญ่จะนิยมจัดทริปไปไหว้พระที่ประเทศพม่าค่ะ
ตลาดที่มันมีผู้โดยสารหรือว่าจำนวนต้องการมากขึ้นนั้นเนี่ยนะ
คู่แข่งขันก็เยอะขึ้นแน่นอนที่สุดราคา
โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยราคาผมมองว่า คือ ราคาของน้ำมันก็ถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราก็ยังไปได้อยู่ดี
กลยุทธ์ที่ใช้มัดใจลูกค้าคือเรื่องมาตรฐานในการให้บริการ
และการจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเริ่มต้นที่ เก้าร้อยแปดสิบ บาท
พร้อมโหลดน้ำหนักกระเป๋าฟรี สามสิบ กิโลกรัม
สำหรับเส้นทางบินย่างกุ้งประเทศพม่านะคะ

โดยดอนเมืองย่างกุ้งจะมีรอบบินในเวลา เก้านาฬิกาห้านาทีและ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ
ส่วนย่างกุ้งดอนเมืองจะมีรอบบินในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาและ ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีค่ะ
สายการบินไทยไลออนแอร์คาดว่า
จำนวนผู้โดยสารที่เดินทางไปกลับเมืองย่างกุ้ง
เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละแปดสิบห้าของจำนวนผู้โดยสารที่เดินทางทั้งหมด
โดยในปีนี้จะเพิ่มเครื่องบินอีกสามลำ
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเพิ่มเครื่องบินอีก หก ลำ

และรองรับแผนที่จะเปิดสายการบินเพิ่มเติม
ไปยังประเทศเวียดนามพร้อมเมืองต่างในประเทศจีน
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน